สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยความร้อนอบอ้าวนะคะคุณผู้ชม
หลังจากอาบน้ำมาเนี่ยเหงื่อก็ไหลในทันทีค่ะ
แล้วจะร้อนแบบนี้ไปจนถึงวันพุธค่ะ
เนื่องจากมวลอากาศเย็นจากจีนได้อ่อนกำลังลงค่ะ
ทำให้มีความร้อนแผ่เข้ามาแทนที่นั่นเองนอกจากนี้ค่ะ
ยังมีลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมประเทศไทยค่ะทำให้มีอากาศค่อนข้างร้อน
แต่หลังจากนี้ค่ะหลังจากกลางสัปดาห์เป็นต้นไปค่ะ
มวลอากาศเย็นจากจีนจะแผลลงมาอีกรอบค่ะประทะกับอากาศร้อนชื้น
ลักษณะอากาศแบบนี้ค่ะจะทำให้ภาคเหนือของเรามีฝนตกแล้วก็มีลูกเห็บตกด้วย
ในขณะที่ภาคกลางนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกฝนมีโอกาสตกร้อยละสิบค่ะ
ส่วนภาคอีสานนะคะรับลมค่ะไม่ค่อยมีฝนในระยะนี้
คุณผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสาม ที่ประเทศญี่ปุ่น
และนี่คือความเสียหายคุณผู้ชมถนนถูกตัดขาดนะคะ

ของแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในญี่ปุ่นเมื่อ สิบ ปีที่แล้วค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ